เพราะหลังจากที่ไฮโซลูกนัดไปร่วมการชุมนุม
แล้วปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บที่ดวงตานะครับ
และหลังจากนั้นคือนายศิระเขามาท้า
เขามาท้าบอกว่าถ้าไฮโซลูกนัดเนี่ยตาบอดจริงนะครับ

เอางี้มาท้าว่าถ้าตาบอดไม่จริง
อ่ารับไปเลยหนึ่งล้านบาท
คือเขาท้ากันยังไงนะคุณเนี่ยผมเล่ามา
เขาท้าบอกว่าถ้าสมมุติเกิดว่าไฮโซลูกนัดตาบอดจริง
คุณศิระจะจ่ายให้เลยล้านหนึ่ง เอออันนี้ ครับ
อ่านะฮะคือกรณีของนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐ
คือออกมาท้านายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าไฮโซลูกนัดนะครับ
บอกว่านี่ไฮโซลูกนัดเนี่ยคงไม่ได้ตาบอดหรอก
แค่เลือดเข้าตาแต่มาหวังผลทางการเมือง
แล้วถ้าตาบอดจริงมันต้องมีใบรับรองแพทย์ในการยืนยัน
ไฮโซลูกนัดตาบอดจริงผมพร้อมควักกระเป๋าเลย
จ่ายให้ไปเลยหนึ่งล้านบาท
และหลังจากนั้นนะครับไฮโซลูกนัทได้มีการโต้ตอบทันที
บอกว่าผมก็ขอรับคำท้าจากนายศิระ แล้วก็ยินดีให้ตรวจที่ไหนก็ได้
ให้นายศิระเตรียมเงินสดเอาไว้ด้วยเลย
เดี๋ยวผมจะไปเอาผมได้แน่หนึ่งล้านบาท
ผมจะเอาไปแจกให้คนไร้บ้านเอง
แต่หากผมตาไม่บอดจริงผมก็ยินดีจะบริจาคเงินสิบล้านบาท
ให้ไปแจกคนไร้บ้านเช่นเดียวกันนะครับ
และเมื่อวานนี้ไฮโซลูกนัทก็ไปออกรายการทีวี
เปิดดวงตาโชว์ให้เห็นว่าได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง
ช่วงที่ไปออกรายการทีวีนะฮะแล้วก็มีการเหมือนอ้าตาตัวเอง
ด้านขวาเนี่ยนะฮะแล้วเห็นตาแดงนะ
ใช่ค่ะคือตาขาวเนี่ยยังแดงนะส่วนตาดำอาจจะขุ่นนิด

ซึ่งตัวไฮโซลูกนัดบอกนะว่าเส้นประสาทตาเนี่ย
สูญเสียไปทั้งหมดทำให้ไม่รู้สึกบริเวณนั้น
คือไฮโซลูกนัทเขาก็ยืนยันว่าตาเขา
ได้รับความกระทบกระเทือนจริง ถึงขั้นตาบอดจริงนะครับใช่ค่ะ
ดังนั้นเขาพร้อมเลยรับคำท้าเลย
เงินหนึ่งล้านจะเงินสิบล้านก็ว่ากันไปนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้าทางทีมข่าวการเมืองของเราก็ไปที่รัฐสภา
ไปเจอกับนายศิระเจนจาคะสสกมพักพลังประชารัฐ
ก็ถามแหละกรณีที่คุณศิระมีการท้าพิสูจน์
กับนายธนัดธนากิจอำนวยหรือไฮโซลูกนัทเนี่ย
ว่าจะให้เงินล้านหนึ่งถ้าตาบอดอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือนายศิระให้สัมภาษณ์ใหม่คุณให้สัมภาษณ์ใหม่แบบนี้นะครับ
บอกว่าเท่าที่ทราบมาจากแหล่งข่าว ก็รู้นะว่ามีข่าวดีมาว่า
ดวงตาของเขาไม่เรียกไฮโซลูกนัดแล้วเขาพูดอย่างนี้
ผมไม่ขอเรียกนะไฮโซลูกนัดเนี่ยเพราะว่าก็มีปัญหากับพ่อแม่อะไรแล้วนะฮะ
ผมขอเรียกว่านายธนัดละกันนะครับ
คือคุณศิราบอกว่าเท่าที่ทราบมาจากแหล่งข่าว
ก็มีข่าวดีสำหรับนายธนัดว่าสามารถมองเห็นได้ร้อยละสิบห้า
ซึ่งหากเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นข่าวดี

แต่เมื่อวานตอนที่คุณธนัดไปออกรายการโทรทัศน์
ผมจับผิดได้หลายอย่างเลยนะ
การที่ไปแหกตาตัวเองแหกได้คนเดียว

เพราะเห็นว่าจังหวะที่ใช้นิ้วเข้าไปใกล้ดวงตาที่อ้างว่าบอด
ถ้าคนตาบอดจริงมันจะไม่ไวต่อความรู้สึก

ไม่กระพริบตาแต่เนี่ยเหมือนเห็นนิ้วก็เลยกระพริบตา
นี่แหละ มันก็เลยเป็นจุดสังเกตว่าเอ๊ะตาไม่บอดหรือเปล่านะครับ
และในรายการหมอก็ไม่ได้มาด้วย
พิธีกรใจร้ายไปไหมให้คนตาบอดมาแหกตาตัวเองเพื่ออะไร
เพราะเรื่องนี้มันต้องให้หมอแหกหรือจะแหกคนทั้งประเทศหรืออย่างไร

แล้วก็นายศิระก็พูดถึงเงินทั้งหนึ่งล้านบาทและเงินสิบล้านบาทด้วย
นายศิระพูดว่ายังไงไปฟังกันนะครับ
ถ้านายธนัทแน่จริงนะวันจันทร์ผมเอาเงินหนึ่งล้านบาท
นายธนัดเอาเงินสิบล้านบาท มาประกบกัน
และ หลังจากที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ ไปหาหมอ หานายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะ
ให้ คนกลางมาตรวจสอบสามคนหมอสามคนนะว่านายธนัทบอดจริงหรือไม่
ผมก็กลัวว่าตอนนี้ในฐานะที่บ้าน
ไม่เอาด้วยเนี่ยจะมีเงินสิบล้านหรือไม่ เออ
ทีนี้นักข่าวก็ถามนะคุณศิราคุณศิราคุณศิราไปท้าเขา
แล้วเมื่อวานไฮโซลูกนัดหรือว่านายธนัด
เขาบอกว่าเขาพร้อมเลยที่จะบุกสภาเลย
ไปเอาใบรับรองแพทย์มาโชว์ให้คุณศิระดูเลย
ว่าตาเขาได้รับความกระทบกระเทือนถึงตาบอดจริง
และเขาเตรียมมารับเงินหนึ่งล้านบาทจากคุณศิระเลย
คุณศิระเนี่ยจะว่ายังไง คุณศิระบอกผมไม่ได้บ่ายเบี่ยงนะ
แต่ว่าผมไม่อยากให้นัดมาเจอกันที่สภา มาที่บ้านผมก็ได้นะครับ
เดี๋ยวผมเอาเงินหนึ่งล้านบาทมากองไว้ส่วนหนึ่ง
ส่วนนายธนัดเองก็ต้องเอาเงินสิบล้านบาทเอามาประกบกันนะ
และหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเพื่อผมเสร็จภารกิจแล้ว
ไปจูงมือไปกันไปหาหมอผู้เชี่ยวชาญ
ให้หมอคนกลางมาตรวจสอบเลยเอาหมอมาสักสามคนเลย
แล้วก็ตรวจสอบพร้อมกันกับทั้งนายธนัดและกับนายศิระเลย
ว่านายธนัดตาบอดจริงหรือไม่
ทีนี้ครับผมก็กลัวว่าตอนนี้ที่บ้านไม่เอาด้วยหมายถึงบ้านของนายธนัดนะ
แล้วนายธนัดจะมีเงินสิบล้านบาทหรือไม่
นี่บอกแบบนี้เลยนะครับ
ก็นักข่าวก็เลยตีประเด็นพาดหัวออกไปแบบนี้
ว่าศิระกลับลำยังไม่จ่ายล้านบาทยังกังขาลูกนัดตาบอดไม่จริง
แต่ขอให้มีหมอที่แท้จริงในการตรวจพิสูจน์นะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของไฮโซลูกนัดล่ะคุณ
คือความเคลื่อนไหวของไฮโซลูกนัดเนี่ยพอเมื่อวานนี้ ได้เห็นนายศิระท้าแล้ว
เขาก็เลยโพสต์ข้อความนัดหมายให้สื่อมวลชน
ร่วมเป็นสักขีพยานในการทวงเงินจากนายศิระ

โดยระบุว่าวันนี้ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ
หน้าประตูสี่รัฐสภาผมขอเรียนเชิญสื่อมวลชน
เพื่อนมวลชนใครก็ตามที่อยากมาเป็นสักขีพยาน
ตาผมบอดจริงหรือไม่
ใบรับรองแพทย์ผมมีผมพร้อมแล้วครับ
และ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนะฮะเรามาเจอกัน
แล้วก็มาช่วยกันทวงเงินล้านจากศิระเจนจาคะ

ใช่ค่ะเนี่ยคือตอนนี้อยู่ที่รัฐสภาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ

จากใบรับรองแพทย์ที่วินิจฉัยมา

แล้ว ที่บอกว่าสสศิระเนี่ยมีการมาเดิมพัน
ให้เพิ่มเป็นหนึ่งล้านต่อสิบล้านได้ไหม
เพราะว่าสสิระบอกไว้ใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าบอดจริงสสิระจะจ่ายหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเกิดไม่บอดจริงนายธนัทเนี่ยจะต้องจ่ายสิบล้านบาท
ซึ่งนายธนัดเองก็พร้อมรับคำท้าค่ะ
พร้อมบริจาคเงินสิบล้าน
ซื้อข้าวสารให้ชาวหลักสี่ตามที่สสศิระต้องการเลย

ถูกต้องค่ะแล้วก็บอกด้วยยินดีเลย
จะเอาหมอจากโรงพยาบาลรัฐสามคนมาตรวจพิสูจน์ก็ได้
ให้สสิระเลือกโรงพยาบาลรัฐมาเลย
เลือกหมอมาเลยระบุคนระบุหมอมาเลย
ผมพร้อมที่จะพิสูจน์นะฮะ
แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าตาของผมมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็มีการโชว์ใบรับรองแพทย์ท้าสื่อมวลชนด้วยนะ
ให้เหมือนกับแบบเนี่ยเอามือมาตีตาขวาได้เลย

ใช่ค่ะเพราะว่าไฮโซลูกนัดยืนยันไง
บอกว่าตาตาข้างขวาไม่มีความรู้สึกแล้ว

ผมไม่รู้สึกถึงประสาทสัมผัสทางดวงตาแล้ว

แล้วเมื่อวานที่นายศิระบอกว่าผมกระพริบตาอะไรนั่นนะฮะ

ลองมาอีกทีหนึ่งสื่อมวลชนทำก็ได้นะครับ
แล้วก็ทีนี้โอ้โหนายศิราเขาเลื่อนนัดแล้วไง
ก็ต้องรอดูท่าทีของไฮโซลูกนัดนะฮะ
ว่าจะไปดักรอเจอนายศิระหรือว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะฮะ
นี่ทีมข่าวของเราก็เพิ่งเจอไฮโซลูกนัดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ

เรื่องวุ่นนะท้ากันไปท้ากันมานะฮะ